ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือ
สิริมงคลรวบตึง
ดึงดาวจากคำทำนายทุกสารทิศ

แต่พี่ไม่ได้จะมีเรื่องจริงแต่วันนี้หลีจะมาเตือน
ห้าราศีที่จะมีเรื่องบาดหมางในเดือนสิงหาคม
ส่วนจะบาดหมางยังไงก็เข้ามาฟังกันเลยพี่น้องเอ้ย
อันดับห้าราศีกุลช่วงนี้ดวงเรื่องความรักเปลี่ยนแปลงเยอะ
ทำให้มีเกณฑ์บาดหมางกับแฟนหรือคนที่คุยคุยกันอยู่
เพราะอารมณ์ของชาวราศีกุลเดือนนี้เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเหมือนมนุษย์เนร
ขอแนะนำว่าให้สงบอารมณ์เจริญสตินั่งสมาธิเดินจงกรม
สวดมนต์ก็จะทำให้ญาติโยมอารมณ์เย็นลงได้ เจริญพร อันดับสี่ราศีเมษ
ระวังจะโดนบาดหมางจากหุ้นส่วนที่ร่วมธุรกิจจนอาจจะต้องทะเลาะตบตี
แยกตัวออกมาทำธุรกิจของตัวเองส่วนมนุษย์เงินเดือน
จะมีเกณฑ์บาดหมางกับเพื่อนหลีขอแนะนำว่าให้เตรียมรับมือเพื่อนเพื่อนไว้ให้ดี
แต่หลีไม่ต้องระวังเพราะหลีมีแต่เพื่อนดีดีที่กำลังฟังหลีอยู่นี่ใหม่
หมอบอันดับสามราศีธนู ชาวราศีนี้เจอความบาดหมางจากคนใกล้ชิด
โดยเฉพาะครอบครัวจะมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินและมรดกจนบาดหมาง
มองแรงใส่กัน คิดคิดแล้วมันก็หงุดหงิด ความจริงเกิดในครอบครัวเดียวกัน
ก็ควรช่วยเหลือกันมากกว่าที่จะหาผลประโยชน์ใส่ตัวนะ
รักรักกันไว้ดีกว่านะจุ๊บจุ๊บอันดับสองราศีกรกฎ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บทั้งเพื่อนร่วมงานและคนรัก
เข้าแถวเรียงกันมาให้บาดหมางกันเลยทีเดียวช่วงนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเร็ว
ให้คิดดีดีก่อนเพราะช่วงนี้บอกเลยของแรง
ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนระวังจะมานั่งน้ำตาตกในที่หลังนะ
อันดับหนึ่งราศีมีนบอกเลยว่าทำอะไรในเดือนนี้ต้องระวังสุด
เพราะมีคนจ้องจะบาดหมางด้วยเต็มไปหมด หลีจะขอยกบทกลอนมาหนึ่งบทว่า
เร็วก็หาว่าล้ำหน้า ช้าก็หาว่าอืดอาด ลูกก็ถูกตวาด
พอฉลาดก็ถูกระแวงตรงกับชีวิตของพี่ราศีมีนสุดสุด
หลีขอแนะนำให้ทำบุญเยอะเยอะจะช่วยลดเรื่องการถูกจองเวรจองกรรมได้นะจ๊ะ
มาดูไว้เป็นอุทาหรณ์อีกสักทีว่าราศีใดจะมีเรื่องบาดหมาง
ดูเสร็จก็แชร์ออกไปเพื่อช่วยลดความบาดหมางลงบ้างก็ดีนะ
เอาล่ะหลีขอทิ้งท้ายไว้ว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
สูงต่ำอยู่ที่ลำตัวเอ้ยทำตัวแหมเกือบดีละ